ทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องฮือฮาคุณผู้ชม

จะไปเจอตัวอยากจะไปเห็นหน้าแทบจะอยากไป
เขาเลยก็ว่าได้เป็นผู้หญิงชาวจีนนะคะไม่รู้แหละว่าเป็นอะไรแต่พฤติกรรมไม่น่ารักเลยตรงกันข้าม
คายหมาฝรั่งทิ้งลงพื้นถุยน้ำลายใส่ทิชชู่ทิ้งลงพื้น
เอาน้ำลายไปป้ายตามเบาะรถไฟต่างนานา

พี่เห็นใช่ปะพี่เห็นใช่ปะเขา หยิบมาจาก มื อหนู อะ What did you do? อืมแย่งไป Can you please tell what's this? What's this? What?

Tell me what's this? เขามาแย่งจากมือหนูไปเองนะคะ
พี่หนูบอกพี่เป็นอะไรใช่ไหมว่าเอ็งกอฮอล์ฉีดมือ

แล้วที่หนูบอกว่าเขาเนี่ยมันเฮะยากบนรถ

ใช่ไหมมันคือแอลกอฮอล์ฉีดมือ แล้วเขามาแย่งจากมือหนูเอง No, I did

คือลักษณะดูจากคลิปก็จะเหมือนเป็นการ
แย่งเจลแอลกอฮอลล้างมือกัน

บนรถทัวร์ค่ะแต่มันมีประเด็นที่ว่าผู้หญิงคนนี้
ไป ทิ้งขยะอยู่บนรถด้วยแล้วก็แย่งเจลแอลกอฮอล์
ก็มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมาเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย

ตำรวจท่องเที่ยวก็เลยต้องประสานกัน
แล้วก็จับตัวไว้ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
แล้วก็นำไปส่งที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เรื่องนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิตวามวานิช
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราชบอกว่า
ตอนห้าทุ่มสิบเก้านาทีค่ะ
แพทย์เวรโรงพยาบาลสิริราชก็รับผู้ป่วยหญิงชาวจีนคนนี้เข้ารับการรักษา
ตรวจสอบพบว่าเป็นชาวจีนที่มีอาการไข้ไอ
มีอาการแบบนี้มาสามสัปดาห์แล้วค่ะ
แต่ผู้ป่วยไม่ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลอะไรเลย
เออะโวยวายตลอดจนหมอต้องให้ยาระงับประสาทนะคะ
เพื่อที่จะให้เธออาการสงบลงจะได้คุยกันรู้เรื่อง
แล้วก็เลยต้องมีการนำเอาเข้าห้องแยกโรคเบื้องต้นก่อน
ไม่มีญาติหรือใครมาติดต่อกับทางสิริราชเลยนะคะ
แต่ประเมินเบื้องต้นแล้วคิดว่า
ผู้หญิงคนนี้น่าจะป่วยด้วยอาการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจหรือไม่ก็ไข้หวัด
เพราะว่าเธอไม่ได้มีประวัติไปยังพื้นที่เสี่ยง
หรือผ่านการเข้าออกประเทศไทยในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ
เอาเป็นว่าประชาสัมพันธ์เอาไว้นะคะจากโรงพยาบาลสิริราช
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับผู้หญิงชาวจีนคนนี้
แต่ถ้ากังวลว่าอุ๊ยฉันเจอเขาฉันจับถูกตัวเขาฉันนั่งรถทัวร์เดียวกับเขา
อยากตรวจก็ได้นะคะเพื่อความสบายใจแต่ก็ย้ำอีกครั้ง
ค่าตรวจมันแพงมากเลยนะคะ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรอตรวจเชื้อในห้องปฏิบัติการอยู่
เพราะว่าตรวจไปเมื่อเก้าโมงเช้าค่ะจะรู้ผลก็น่าจะประมาณวันนี้อาจจะดึกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวโรงพยาบาลสิริราชจะมาแจ้งผลการตรวจสู่สาธารณชนอีกครั้ง
ทุกคนจะได้สบายใจหรืออย่างน้อยก็จะได้ป้องกันตัวได้ทันนะคะ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หายหน้าหายตาไปนานเลยนี่ดิฉันไม่ได้อ่านชื่อเขาในข่าวมาหลายวันเลยนะ

มาแล้วนะคะก็ออกมาพูดถึงกรณีผู้หญิงคนจีนคนนี้เหมือนกันนะคะ
ที่ว่าไปถมน้ำลายบนรถขนส่งสาธารณะถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ต่าง
ก็บอกว่าไม่น่าจะมีแล้วนะในเมืองไทยก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ
เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนในไทยเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์อยู่แล้ว
จีนเขาใช้มาตรการเข้มข้นไม่ให้ออกมา
คือเราไม่ได้ใช้มาตรการเข้มข้นในการไม่ให้เข้านะ

เราก็เลยไม่ค่อยเหลือนักท่องเที่ยวจีนในไทยเท่าไหร่แล้วค่ะ
ตอนนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าทุกคนคงเครียดเหมือนกันหมดแหละ
แต่ถ้าเจอคนที่ทำแบบนี้จริงจะคนจีนคนไทยหรืออะไรก็ตาม
ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการสร้างความแตกตื่น

แล้วก็คุณอนุทินก็ยกตัวอย่างให้ฟังบอกว่า
ถ้าเกิดมีคนถุยน้ำลายใส่เราช่วงนี้
ทุกคนก็คงจะ ไม่ยอมคงจะเอาเรื่องเหมือนกัน ครับ
ถึงแม้ว่าคนนั้นอาจจะไม่ได้มีความผิดทางกฎหมาย